อยากจะไปให้ดูเจ้าตัวเล็ก
กลมอ้วนน่ารัก
เก๋ ใช่ไหมอะ อบอบ โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ยแต่มันอึ่ง อึ่ง เออเหมือน
อึ่งที่เห็นแล้วต้องร้องอึ้งเลย
ถูก อึ่งอ่าง แล้วทำไมมันตัวขาวจั๊วงั้นอะ
มันเป็นอึ่งที่ทำให้หลายคนเนี่ยฮือฮาแล้วก็เชื่อว่าเนี่ยจะเป็นอึ่งให้โชค
ดูดูแต่ดูเผิน
ใช่อึ่งเผือกแถมมีลายเป็นจุดเป็นจุดดำแบบนี้
ดูตัวปกติมันก็จะเป็นดำทั่วไปใช่ไหม

มันอาจจะกินเยอะกว่าไงคะ
ก็ไม่อาจจะเป็นอย่างนั้นอาจจะเป็นอย่างนั้น
แต่เขาว่ากันว่ามันเป็นอึ่งที่น่าจะมาให้โชคให้ลาบ
เพราะมันแปลกแตกต่างจากอึ่งทั่วไปที่เราเคยเห็น
คนที่เจอเจ้าอึ่งแปลกนี้ก็คือนายเจดนิพัฒน์ปัญญาค่ะ
บอกว่าไปเจออึ่งตัวนี้ขณะที่กำลังออกไปหาอึ่งกับแม่นี่แหละ

ชาวบ้านเขาก็ชอบไปหาอึ่งมาเป็นอาหารบ้างอะไรอย่างนั้น
แต่ปรากฏว่าไปเจอตัวนี้ตอนแรกนะมองเผินนึกว่าก้อนหินอะ

แต่เอ๊ะทำไมก้อนหินมันขยับได้อะ
ก็ยืนดูอยู่สักพักปรากฏอ้าวอ้าวไม่ใช่หินแล้วแหละ
เป็นอึงก็เลยจับจับเก็บมันมานะแล้วก็มาถ่ายรูปโพสต์ลงเฟซบุ๊ก

ก็มีชาวบ้านมีชาวเน็ตมาแชร์มาโพสต์มาแสดงความคิดเห็นมากมายเลยนะ
บางคนก็บอกโอ้โหเนี่ยอึ่งอะไรเนี่ยไม่เคยเจอเลยเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
บางคนก็บอกนี่เป็นอึ่งแปลกหายากนะต้องเก็บไว้บูชานะ
บางคนก็บอกว่าอุ้ยนี่มาแบบนี้น่าจะต้องมีโชคมีลาบแน่นอน
ถึงขั้นเอาทูบเทียนมากราบไหว้แทบจะเอาแป้งมาถูอึ่งทีเดียวคุณค่ะ
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยนะเจ้าของที่เขาเจอก็คือคุณเจดนิพัฒน์นี่นะ
บอกว่าถ้าคนที่รักสัตว์จริงรักอึ่งจริง
อยากจะเอามันไปขยายพันธุ์ต่อเนี่ยก็ยินดีจะมอบให้นะ
เพราะถ้าหากว่าปล่อยมันคืนสู่ธรรมชาติก็ไม่รู้ว่ามันจะมีชีวิตรอดหรือเปล่า

ก็เก็บเอาไว้แบบนี้เผื่อว่าใครที่มีความรู้เรื่องของการเลี้ยงอึ่งแบบนี้
จะเอาไปเพาะขยายพันธุ์หรือดูแลมันต่อไป
หรือจะเอาไปวิจัยว่ามันคือพันธุ์ใหม่หรือเปล่า
อาจจะเป็นความผิดปกติทางแบบพันธุกรรมหรือเปล่าอะไร

ตัวเงินตัวทองหรือเปล่าไม่ใช่น่าจะเป็นเลขทะเบียน
คุณแม่เนี่ยช่วงนี้ตาไวมาก
มันก็อยากจะถูกโชคถูกลาบบ้าง
ก็นะใกล้แล้วใกล้สิ้นเดือนมากขึ้นเรื่อยแล้ว
พี่น้องชาวอีสานด้วยของคนด้วยคือช่วงนี้หน้าฝนไงคุณ

ช่วงนี้อาจจะเห็นเมนูที่เกี่ยวข้องกับอึงอ่าง

ตัวนี้ออกขาวดำ

หรืออาจจะไปงานวัดอะไรอย่างนี้

เอาก็ว่ากันไป นะครับ เป็นเรื่องของความเชื่ออย่างที่น้อง ใบตองเขาบอกไปนะครับ เป็นความ เชื่อนะ จ้า